เด็กทั้งผู้ใหญ่แล้วก็ยังมีคลิปเหตุการณ์อย่างชัดเจนด้วยเนี่ยนะคะทางญาติยืนยันค่ะว่าประเด็นนี้เนี่ยยังไงจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
เพราะเชื่อว่าเป็นการกระทำเกินกว่าเหตุรวมทั้งยังเรียกร้องให้ย้าย
ตำรวจปืนโหดรายนี้ออกจากพื้นที่ด้วยนะคะ
ติดตามจากรายงานของคุณวิมลวันธรรมภักดีค่ะ

น้ำจิ้ม
นักจิตเจ็บหรือนักจิต
บ่มี

เออ
นักจิตเจ็บหรือนักจิต

นักจิตเจ็บหรือนักจิต
นักจิตเจ็บหรือนักจิตเจ็บหรือนักจิต
ว่า
โอ้นาทีพอ

อีแม่ บ่ตอบ ตอบ
มาเบ้
นาทีชีวิตบันทึกเหตุการณ์ขณะที่ร้อย
ตำรวจเอกวิจิตรบางปลารองสารวัตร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

ค่ะ แต่มีการต่อสู้กัน สู้กับบุได้อย่างนะคะ แต่ข่าวออกมาว่า ผู้ตายนี่แย่งปืนตำรวจไม่มี
เพราะว่าเห็นเหตุการณ์จนวินาทีสุดท้ายที่ลมหายใจหมดเลยค่ะ ประถมบทของเหตุการณ์นี้เกิดจากอาการติดยาเสพติด
มานานหลายปีของนายลำเภยที่มักจะอาละวาดทำลายข้าวของเดินถือมีดที่มีความยาวกว่า
เซนติเมตรเดินวนไปเวียนมาในบริเวณบ้านจนคนในบ้านเอือมระอาหนีกระเจิง
ผู้หมวดวิจิตรให้มาระงับเหตุการณ์จนเกิดการต่อสู้ของทั้งสองฝ่ายและเกิด
เหตุสลดขึ้นเพราะต่างฝ่ายต่างก็มีอาวุธ
แต่ภาพที่เกิดขึ้นยังค้านความรู้สึกของชาวบ้าน
และยืนยันจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
ผู้นำหมู่บ้านจึงกับลั่นวาจาลูกบ้านจะต้องไม่ตายฟรี
ถ้าเห็นกิ๊บโมโหเลย
ตำรวจอะไรทำเกินเหตุว่าทำเกินไปแค่โทรให้มาดูให้ ไม่ใช่ว่าจะโทรให้มาฆ่ากัน เรื่องนี้ก็เลยทำให้ป้าทองคำจะไม่ยอม ค่ะ ทาง
ภูทรจังหวัด นครพนมเนี่ยมีคำสั่งให้ นะผู้หมวดวิจิตร
ไปช่วยราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการภูทรจังหวัดนครพนมเพื่อให้ออกจากพื้น
ที่ไปก่อน แล้วก็ส่วนการตั้งกรรมการสอบสวนทางวินัยนั้น ก็จะมีการดำเนินการต่อไป ผิดส่วนไหนผิดเราก็ว่าไปตามผิดเราก็ดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ของพนักงานสอบสวนไปนะครับ ผิดยังไงก็ก็ก็ดำเนินคดีตามองค์ประกอบของความผิด
หมวดวิจิตรยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
และถูกแจ้งข้อหากระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
พร้อมถูกสั่งย้ายไปปฏิบัติงานที่ศูนย์ปฏิบัติการตำรวจภูทรจังหวัด
ส่วนนายลำเภยจำปาผู้ตายถูกแจ้งข้อหาต่อสู้ขัดขืนและพยายามฆ่าผู้หมวดพิจิตร
แต่ความผิดจะตายไปพร้อมกับชีวิตของนายลำเภย
ส่วนผู้พิทักษ์สันติราชที่กระทำการเกินกว่าเหตุ
ยังต้องรับโทษทั้งทางวินัยและอาญา
ซึ่งจะร้ายแรงแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับพยานหลักฐาน
และการสอบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ซึ่งผู้กำกับโรงพักพลสวรรค์ก็รับปาก
จะให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่าย
ยึดข้อเท็จจริงและไม่เข้าข้างใคร
วิมลวันธรรมพักดี ข่าวไทยรัฐทีวี